วันนี้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพก็จะมีพิธีไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดาเป็นคืนแรกนะคะ
ความเคลื่อนไหวที่นั่นในตอนนี้ก็มีบุคคลที่รักคุณแตงโมนะคะไปร่วมในพิธีค่อยๆทยอยกันเดินทางไป
เขาก็จะเป็นของเขาทำใจของเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมา ทำเสื้อผ้าขาย
ซึ่งเสื้อผ้าค่ะก็จะเป็นในไลน์ที่พี่โมเคยบอกว่าชอบอะไรอย่างนี้ค่ะก็ฝากพี่ๆอุดหนุนพี่เบิร์ดด้วย
เหมือนพี่เบิร์ตบอกว่าจะกลับไปอยู่ที่อะไรนะคะ

ก็ได้บอกโมไว้ว่าโมเดี๋ยวเราอะเสร็จจากงานโมอะ
เราขอปีกวิเวกแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราโทรคุยกัน
เดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเราคุยกันเนอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างพี่โมเขาเห็นพี่โมชอบใส่เดรสสวยอะไรอย่างนี้
เขาก็อยากทำขายให้พี่นะอะไรอย่างนี้
แต่ก็ของอนาคตก็แล้วแต่พี่เบิร์ต

ก็คือเราก็ถ้าพี่เบิร์ตจะทำตอนไหนอะไรจริง
เราก็จะคอยซัพพอร์ตพี่เขาแหละอะไรอย่างนี้ค่ะ
เมื่อกี้ก็อธิบายกับทางพี่อ้ำพี่เมย์พี่หนิงพี่อะไรอย่างนี้

พอรู้ว่ามาหนูก็เลยเลี่ยงที่จะเข้าไปกินข้าว

งานพี่เราไม่อยากแบบเกี้ยวหรืออะไร

อยู่ข้างในค่ะพี่แล้วก็ก็รู้แหละว่าเออก็
เขาอยากมาก็เรื่องของเขาเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขา
แค่นั้นเองก็ดูแลในส่วนของงานเราไป
คิดคิดไว้อยู่แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดมาแน่เลยก็เอาจริง แล้วคนอื่นคิดว่าจะมา
อย่างอย่างโรเบิร์ตอะไรเงี้ยในห้าคน คิดว่ามาชัวร์หนึ่งคนแต่ไม่รู้มา
กี่โมง แต่ที่เหลือไม่ทราบค่ะ วันนี้เหรอคะ หรือว่าในภายในสามสี่วัน ไม่
แน่ใจเมื่อกี้คุณแม่ฝากเรื่องไว้เหมือนกันแต่ก็เรายินยอม
ทำทำตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างเพราะว่าอยากเอาจริงจริง
อย่างหน้าที่หนูอะหนูก็เป็นน้องพี่โมยังไงก็คือ
แม่เนอะแม่ก็คือแม่เราก็ต้องเคารพแหละ ก็ดูแลแม่ด้วย
Support แม่ด้วยค่ะ คนที่จะมาด้วยที่แม่ฝากฝังไว้ไหมคะเราก็จะ
ค่ะก็ตามที่แม่อยากจะให้ดูแลค่ะ
เราจะไม่ติดไปกินข้าวอีกเลยเธอ ไม่อยากโดนด่าเลย เออ
ตอนนี้เหนื่อยไหมแบบว่าทำงานทุกวันช่วยงานทุกวันแบบเราแบบพร้อมไหมตอนนี้เราแข็งแรงเรา คืออย่าง
อย่างแบบหนูอะช่วงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องอะเนอะ
หนูแทบไม่รับงานเลยหนูถ่ายละครแค่วันเดียวจริง
สองวันที่ทำงานที่เหลือพี่คะเลื่อนไปก่อนได้ไหมพี่คะ
หนูขออะไรอย่างนี้คือหลายคนเข้าใจก็ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าเราอยากทำงานตรงนี้ให้เต็มที่จริง ขอถามนิดนึงว่า
ผลงานที่แบบว่าที่แตงโมยังถ่ายไม่เสร็จนะเขาอยากให้แตงโมมามีนาไปเล่นอะในส่วนนั้น
เรายินดีไหมหรือว่าเรายังเซ็นสัญญากันเอาตรงตรงยังไม่มีการติดต่อเข้ามานะคะ
ติดต่อมาเพราะตอนนี้เหมือนแฟนคลับทุกคน ให้ติดต่อมาก่อน ตอนนี้ยัง
หนูก็หนูก็ยังงงว่าติดต่อมาไม่ได้ติดต่อมานะติดต่อมาแล้วเหรอ
ก็พยายามเช็คว่าไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ เราติดสัญญาไหมคะ ใช่ค่ะ
ยังยังอยู่ในสัญญาช่องเจ็ดนะคะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงคุยกับพี่ทุกวันเลย
อย่างตอนที่วันที่พี่ไปนิติเวศวันแรก โมก็ไปเจอพี่
เข้าไปไม่ถึงสิบคนนะคะ
ส่วนจอเล็กด้านซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ถ้าเราจะเห็นก็มีแน่นอนครับคุณเบิร์ตแฟนของ คุณแตงโมนะครับ
แล้วก็มีคุณเชียร์มีคุณหนิงปณิตานะฮะ
ที่ตอนนี้มาซักซ้อมซึ่งตรงนี้นะครับบนเวทีนี้
เดี๋ยวจะมีพี่ปูอัญชาลีนะครับพี่แอนนันทนา
และคุณโรสลินทิพย์มาร่วมร้องเพลงนะครับในเย็นวันนี้ด้วยนะฮะ
พิธีการก็จะเริ่มขึ้นตอนช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่ซักซ้อมนะคะกำลังซ้อมกันอยู่นะคะ
ตลอดช่วงเช้าถ้าเราย้อนไปดู
ทางทีมผู้จัดเตรียมงานอย่างคุณโบทีเคคุณก้องปียะ
ก็ได้เข้ามาตรวจดูความเรียบร้อยของงาน
ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยจัดเตรียมเอาไว้อย่างสมบูรณ์นะคะ
คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมก็มาที่งาน
แล้วเอารูปถ่ายของคุณแตงโมมาประดับตกแต่งที่ซุ้มลูกโป่ง
ที่คุณแตงโมชอบนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ในเรื่องของรูปแบบงานเนี่ยคุณเอสุภาชัยคุณอ้ำพัชราภา
บอกว่าจะเนรมิตห้องประชุมชั้นสามนะคะ
ให้เป็นเหมือนสวงสวรรค์ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์เลยค่ะ
ก็จะเป็นโทนขาวชมพูโอโร
ซึ่งเราจะเห็นคนที่มาในงานวันนี้ก็จะสวมเสื้อผ้าในสีโทนนี้ด้วยนะคะ
เป็นการร่วมใจกันส่งนางฟ้าแตงโมกลับสู่สวรรค์ค่ะ
และเขาบอกว่าตลอดเส้นทางการเดินสู่ห้องพิธีเนี่ยจะมีซุ้ม
แสดงเรื่องราวผลงานและภาพถ่ายของคุณแตงโม
แขกผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันรำลึกนะคะ
ก็จะเป็นภาพถ่ายที่สวยงามของคุณแตงโมนะคะ
ขั้นตอนพิธีการตลอดสามวันเนี่ย
ทุกวันก็จะเริ่มตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีเพื่อนคนสนิทสามคนของคุณแตงโม
สลับกันทำหน้าที่พิธีกรนะคะเนี่ยค่ะ
ก็จะมีคุณโบทีเควันแรกคือวันนี้นะคะ

และวันที่สามก็คือกระติ๊บชวันกรนะคะ
แต่ละคืนจะมีการบันเลงเปียโน
ซึ่งผู้ใหญ่และสมาชิกอาวุโสจากคริสตจักรแห่งความสุข
นำขึ้นอธิษฐานขอพรให้คุณแตงโม
แล้วหลังจากนั้นจะเป็นการขับร้องเพลงที่คุณแตงโมชอบ
นะคะแล้วก็ฟังคือเขาจะชอบร้อง

ก็จะนำบทเพลงนั้นมาขับร้องกันนะคะ
คืนนี้คืนแรกจะเป็นบทเพลงที่ชื่อว่า
พรุ่งนี้โดยคุณปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะคะ
ขับร้องโดยบีพีรพัฒน์เถนว่อง
และคืนสุดท้ายจะเป็นบทเพลงที่ชื่อว่า
จากนั้นก็จะเป็นการเปิดคลิปประวัติของคุณแตงโมนะคะ
การกล่าวไว้อะไรค่ะคุณแม่พนิดาจะเป็นผู้กล่าวถึงคุณแตงโม
คุณเอสุภาชัยกล่าวไว้อาลัย
จากนั้นคณะนามัศกาลของคริสตจักรแห่งความสุขจะร่วมขับร้องบทเพลงอำลาจาก
ต่อด้วยการแบ่งปันคติธรรม
ตัวแทนครอบครัวกล่าวขอบคุณแขก
และเปิดคลิปเพลงภาพที่สวยงามของคุณแตงโม
การกล่าวขอพรให้ครอบครัวและแขกที่ร่วมพิธีทุกคน
และภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีตลอดสองชั่วโมง
ทางคณะเจ้าภาพจะแจกหนังสือชื่อว่าด้วยรักนะคะ
ภาพหน้าปกเป็นรูปคุณแตงโมที่สวยงาม
เพื่อมอบให้กับแขกที่ร่วมพิธีเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ก็จะเป็นหนังสือที่จะแจกให้กับแขกที่ร่วมพิธีนะคะ
ในหนังสือนี้นะคะถ้าเราเปิดเข้าไป
จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติของคุณแตงโม
ซึ่งจะมีทั้งหมดสามสิบเก้าหน้า
ซึ่งศาสตราจารย์ศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์
ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแปปติส
และศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งความสุข
ได้เขียนตอนหนึ่งเอาไว้ถึงคุณแตงโมนะคะ
บอกว่า ภูมิใจที่แตงโมเป็นคนแข็งแกร่ง
แม้จะต้องฝ่าฟันเรื่องร้ายแต่แตงโมก็ผ่านมาได้โดยตลอด
แตงโมมีความรักต่อพ่อรักเพื่อนและรักงานอย่างจริงใจ
แม้จะประสบความยากลำบากแต่แตงโมก็ไม่เคยทิ้งงาน
เชื่อว่าจะได้เห็นวันที่แตงโมจะมีความสุขอย่างล้นเหลือ
และถวายเกียรติแด่พระเจ้าผ่านชีวิตของเธอ
นี่ค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราตัดมานำเสนอ
ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันนะคะ
ตลอดสามวันของพิธีไว้อะไร
จะไม่มีการนำร่างของคุณแตงโมมาเข้าร่วมพิธี
ร่างนั้นจะยังถูกเก็บรักษาไว้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
จนถึงเช้าวันที่สิบสี่มีนาคม
ทางครอบครัวจะเดินทางไปรับร่าง
เพื่อไปประกอบพิธีชาปนกิจที่คริสตจักรเมทอดิส
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งการทำพิธีนี้ก็จะมีเพียงสมาชิกในครอบครัวของคุณแตงโมเท่านั้นที่เข้าร่วมพิธีค่ะ